นอกจากนี้ยังมีบทเพลงชื่อว่าบทเพลงเพื่อพ่อนะครับ
ซึ่งเป็นการประสานเสียงจากนักร้องหลายคนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคุณปุ๊อัญชาลีคุณบอยพิษนุคุณตุลวัยทูลเกียรติ
แล้วก็รวมถึงคุณบูรินบุญวิสุทธิ์ด้วยครับ
บทเพลงทั้งปวงฉันคงจะขอร้องว่ารักพ่อสุดหัวใจโปรดช่วยกันร้องแสดงความรักที่มากมายให้ทุก
ท่วงทำนองให้ทุกคำที่ร้องได้เปล่งออกมาจากความรักของ หัวใจคนไทย บทเพลงเหล่านี้นะครับก็
เป็นสิ่งที่บรรดานักร้องนักดนตรีสามารถทำได้
เพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอล้นพ้น
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ประพันธ์และขับร้องบทเพลงเฉลิมพระเกียรติอย่างล่าสุดนะครับ

พร้อมด้วยเพื่อนในวงการทั้งปุ๊อัญชลี บอยพิษณุ ตุลไวทูลเกียรติ

รวมตัวกันเพื่อร่วมประสานเสียงร้อยเรียง
เพลงที่ชื่อว่าบทเพลงของพ่อ
ซึ่งแต่งเนื้อร้องและทำนองโดยบอยไตรภูมิรัฐ
โดยเนื้อหาของเพลงได้เอ่ยถึงความประทับใจที่นักร้องทุกคน

และมองเห็นพระองค์เป็นแบบอย่างในการทำงาน
นับว่าเป็นผลงานอีกชิ้นที่บรรดาศิลปินได้กลั่นกรองออกมา
จากหัวใจของความจงรักภักดีอย่างน่าทราบซึ้งครับ